เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกิจกรรมดีๆของหน่วยงานดีๆอย่างบริษัทปูนซีเมนไทยจำกัด
ได้มีการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
จำนวน สองร้อยห้าสิบ ทุน เพื่อมุ่งเสริมสร้างและก็พัฒนาศักยภาพให้กับเยาวชนประเทศอาเซียน
เพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้วยครับ
โดยนายรุ่งโรธรังสิโยภาสกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปูนซีเมนไทยจำกัดมหาชน
ในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
บอกว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่มุ่งผลักดันการพัฒนาบุคลากรของประเทศ
ผ่านการส่งเสริมด้านการศึกษาตามแนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ผ่านมานะครับ
ทั้งสปลาวเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์กัมพูชา เมียนมา
แล้วก็ประเทศไทยปีละกว่า ห้าพัน คน
เพื่อร่วมพัฒนาประเทศที่เข้าไปดำเนินการทางด้านธุรกิจร่วมกันครับ
การที่เรามีโอกาสที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับชุมชนนะช่วยเหลือสังคมที่เราดำเนินธุรกิจอยู่ตรงนี้เนี่ย
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ท่านก็ได้ ให้แนวคิดให้การสั่งสอน
พวกเราตรงนี้ทุกคนมาตลอดว่าเราไปอยู่ในสังคมไหนเนี่ยเราจะต้องทำสังคมนั้นเนี่ยให้มีความเจริญ
สังคมเจริญเนี่ยธุรกิจก็สามารถที่จะอยู่ได้ ธุรกิจก็สามารถที่จะมีการพัฒนาได้
สังคมเจริญก็หมายความว่าคนมีความสามัคคีกัน คนมีความรักกัน เอ่อเราเองเน้นในเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องหลัก
สร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้กับครอบครัวและประเทศชาติ อย่างเช่นนางสาวคัมเมอร์ดวงมณีจันทร์นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว ที่เคยได้รับทุนตั้งแต่เรียนระดับชั้นมัธยม
ก็บอกว่าการศึกษาคือรากฐานของการพัฒนาสังคม ดังนั้นตนเองก็เห็นความสำคัญของการศึกษา และก็ขอขอบคุณหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ได้คัดเลือกนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าถึงเจ็ด จากโรงเรียนทั่วนครเวียงจันทร์และก็แขวงคำม่วน รวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ทุน เพื่อมุ่งส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถแต่ว่าขาดทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียน
แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับในการสร้างฝันของตัวเองสร้างคนให้เป็นคนต่อไปนะครับ